หนึ่งที่พาไปทานข้าวมันไก่บ้างดีกว่าที่จังหวัดเชียงใหม่
ที่นี่ก็ติดอกติดใจลูกค้าไปกันตรึมเลยล่ะครับ
นี่ร้านนี้อยู่แถวถนนวัวลายอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
เป็นที่ตั้งของร้านข้าวมันไก่นันทาราม
ร้านนี้มีทีเด็ดแล้วก็เป็นร้านขวัญใจชาวเชียงใหม่เลย
ยังไงยังไงร้านนี้เขาบอกว่าทีเด็ดอยู่ที่เนื้อไก่ฮะ
ยังไงคะ เนื้อไก่ของที่นี่นุ่มละมุนลิ้น
กินเข้าไปไม่ต้องเคี้ยวละลายในปากเลยทีเดียว
เนื้อไก่หรือช็อกโกแลตครับ โอ้โหแต่น่ากินน่าทานจริง นั่นน่ะสิ
แล้วมีให้เลือกนะครับทั้งข้าวมันไก่ต้มก็ได้
ข้าวมันไก่ทอดก็เอามา

มาพร้อมกับน้ำจิ้มรสจัดจ้านแถมท้ายด้วยน้ำซุป
น้ำซุปเขาสุดยอดมาก คุณผู้ ชมสังเกต ยังไง คะ
เวลาไปทานข้าวมันไก่อย่าเพิ่งกินไก่เข้าไปก่อน

คือที่ให้กินน้ำซุปเข้าไปก่อนไม่ใช่อะไรนะ
ถ้าน้ำซุปอร่อยข้าวมันไก่ที่นั่นอร่อยแน่

เหตุผลที่ได้รับความสนใจมากขนาดนี้
แล้วมีทีเด็ดมัดใจลูกค้ามันยาวนานถึงยี่สิบแปดปีเนี่ย
เพราะว่านอกเหนือจากเมนูข้าวมันไก่แล้ว
เขายังมีอย่างอื่นไว้ให้เสิร์ฟให้รับประทาน

อู้ดีกินแก้มกันเลย

แล้วสั่งหมูสะเต๊ะมากินแก้มกับไก่ย่าง

แล้วแบบเป็นแต่แบบหมูแบบเนื้อเลยนะ

แล้วมีแบบเครื่องดื่มมาทำให้คล่องคลอไหมคะ?
มีครับมีทั้งชากาแฟโอเลี้ยงน้ำใบบัวบกน้ำฝรั่ง
ขายในราคาแก้วละสิบบาท
แล้วดูเมนูเขากับราคาไม่แพงนะครับ
ใช้ได้เลยค่ะ เกี้ยวทอดก็มี

อยากลองไปทานผมย้ำอีกครั้งนะครับว่า
ร้านนี้เนี่ยอยู่แถวถนนวัวลายอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
ลองไปทานกันดูผมว่าเช้าเนี่ย
ทานข้าวมันไก่เป็นเมนูที่เหมาะมาก
จริงทานง่ายได้โปรตีนแล้วก็มีพลังงานด้วย